คือทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวีบอกว่าสภาพอากาศแปรปรวนช่วงนี้
เป็นเพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อในการเปลี่ยนฤดู
จากฤดูฝนไปฤดูหนาวก็เลยสภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศในจับตาเตือนภัยกันเลยค่ะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้เมืองไทยของเรายังคงต้องเจอฝนตกชุกในหลายพื้นที่

แต่ว่าสิ่งหนึ่งตอนนี้ที่หลายคนวิตกกังวลก็คือ

พายุอีกสามลูกเข้าสู่เมืองไทยแน่นอนครับ
เรื่องนี้หลายคนกลัวกันมากเลยนะครับ

ความจริงเป็นอย่างไรเราไปฟังจากท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากันครับ ตามที่นักวิชาการและสื่อบางรายการได้มีการนำแบบจำลองภาพสภาพอากาศจากคอมพิวเตอร์มาคาดการณ์การเกิดพายุหมุนเขตร้อนล่วงหน้า

จะมีพายุเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยสามลูก

จากปัจจุบัน กรมอุตุนิยมวิทยา

แก่ประชาชนและขอชี้แจง
ดังนี้จากการวิเคราะห์สภาพอากาศปัจจุบัน
วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพัน
พบว่าในช่วงวันที่

สองพันห้าร้อยหกสิบ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอล

และไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศ

บริเวณภาคกลางภาคตะวันออก

จะมีร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ฝนตกต่อเนื่องระยะนี้ และอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมในที่ลุ่มที่มีน้ำท่วมขังอยู่แล้ว
ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันหกสิบ จากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดคาดว่า
จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวผ่านทะเลจีนใต้ เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
สำหรับในระยะนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่าน
ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่
ในวงเล็บข้อมูลแบบจำลองในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ว่ายังมีโอกาสที่จะมีพายุก่อตัวขึ้นในบริเวณจีนใต้

แถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของเวียดนาม

และนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ